ตามกันต่อนะคะสำหรับแท็กพารันยูแล้วก็คุณภรรยาคุณเบลนั่นเองนะคะ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยหนุ่มแท็กเขาออกมาโพสต์ไอจีในธรรมนองว่าได้ยุติความสัมพันธ์กับภรรยาแล้ว
เหลือเพียงหน้าที่พ่อและแม่ของลูกเท่านั้นหลายคนก็ตีความกันไปว่าเขาเป็นการประกาศเลิกรากันหรือเปล่า
หรือเปล่าล่าสุดแท็กพระรันยูก็ได้เคลียร์ชัดประเด็นนี้สดร้อนเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะว่า
เจ้าตัวใช้ชีวิตปกติทุกอย่างสถานะยังเหมือนเดิมแต่แยกกันอยู่นานแล้วเพราะไม่เคยใช้ชีวิตคู่ด้วยกันเลย
ทุกวันนี้เจ้าตัวขอทำหน้าที่พ่อทำงานหาเงินเลี้ยงลูกอย่างเดียวค่ะ
พวกผมไม่ได้อยู่ด้วยกันไม่ได้ผมแยกกันอยู่ตั้งแต่ตั้งนานแล้วครับผม
อืม คืออันนี้คือแยกแยกกันอยู่ตั้งแต่แรก

อืม ลูกกับแม่ครับ
ก็ผมมีหน้าที่หาเงินครับผมก็เราชินจากตัวคนเดียวมากกว่าครับผม
เอาน้องก็คือปกติแค่นั้นแหละไม่ต้องถามอะไรมากมายก็ปกติตามใช้ชีวิตประจำวันแค่นั้นแหละ

บางครั้งการที่แยกกันอยู่มันไม่ใช่ว่าจะไปเป็นครอบครัวหรือไม่ครอบครัว
บางครั้งเราสบายใจที่เราจะอยู่แบบนี้มากกว่าอยู่อะไรที่มันสบายใจก็อยู่เถอะพี่
อย่าไปเน้นว่าต้องอยู่ด้วยกันต้องอะไรด้วยกันแต่งงานรักกันอะพอสักพักนึงก็หย่ากัน
มันก็ปกติทุกคนก็ใช้ชีวิตปกติได้แต่สิ่งสุดท้ายก็คือลูกแค่นั้นเอง สิ่งที่แท็กกำลังจะบอกคือไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเพราะเขาไม่ได้อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่แรกแล้ว